ส่วนท่านนี้ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ท่านโพสต์ เฟซบุ๊ก ถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าท่านผู้ว่าตรวจสอบให้หน่อย ผู้ชายที่ไหนมาทุบรถนะฮะของคุณหญิงหมอนะครับ
นะครับเรื่องราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่แยกบัวลายย่านตูลู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ขณะที่รถของคุณหญิงหมอเนี่ยนะกำลังจอด
คุณหญิงหมอบอกว่าคนขับก็ดูแล้วว่าไม่มีเครื่องหมายขาวแดง
ไม่ได้ห้ามจอดว่างั้นเถอะแล้วก็มีรถคันหน้าจอดอยู่
ก็เลยจอดแล้วจะเอากระเป๋าลง
แต่ปรากฏว่ามีชายแต่งกายแบบในรูปนี่แหละ
มาทุบหลังคารถไล่ให้ไปจอดที่อื่นบอกว่า
ทำไมมาใช้ท่าทีก้าวร้าวแบบนี้และอีกฝ่ายก็เดินหนีไปครับ
แต่คนที่จะเป็นจิตอาสาเนี่ยมันต้องมีจิตใจที่ดีและนิ่งกว่านี้ครับ

ก็พอกำลังเข้าเทียบก็เสียงทุบรถมาดังปั้ง แล้วเราก็ตกใจนะคะแต่มีคนขับนะ เพื่อนที่ขับอยู่ก็เปิด
แล้วหมอก็อธิบายเขาว่าเราจะมาโรงแรมตรงนี้ จะมาพัก เขาก็บอกจอดไม่ได้นะคะเขาก็บอกว่า ใช้ไม่ได้คือใช้เสียงที่ ที่ก้าวร้าว
เราก็ตกใจคือคือเราก็บอกว่าขอจอดแป๊บนึงไม่ได้ค่ะ
เราก็เลยขยับไปนิดหนึ่งหมอก็ลากกระเป๋าเลยมาแล้วก็เจอเขาบอกน้อง
คะ น้องมาจากหน่วยใด
ทำไมถึงใช้กิริยาอย่างนั้น
คุยอย่างเงี้ยคุยเสียงอย่างนี้เลยเขาเดินหนีค่ะ
หลังจากคุณหญิงหมอโพสต์เรื่องนี้นะครับ
ก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยแชร์ข้อความแล้วก็ช่วยกันตามหาชายคนดังกล่าว

ต่อว่าลูกค้าที่ชอบยกเลิกคำสั่งซื้อสินค้าจำเขาได้ไหม

นั่นแหละครับโดยเจ้าตัวยอมรับว่า
เขาเป็นคนในรูปที่คุณหญิงหมอโพสต์จริงนั่นแหละ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ทุบรถนะ
เคาะท้ายรถไม่ให้จอดเท่านั้น
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายอนุพงศ์นันทนิคมหรือว่าต่ออายุยี่สิบเจ็ดปี

มาทำหน้าที่อาสาจราจรในงานถนนคนเดินวัวลาย

ก็จะทำให้การจราจรติดขัดมาก
ยืนยันว่ามาทำหน้าที่จิตอาสา นะครับเอาเคลียร์รถ
หากทำให้ไม่พอใจก็ขอโทษด้วย
แต่หากคุณหญิงหมอพรทิพย์ยังติดใจนะครับ
ก็จะไปขอกล้องวงจรปิดมายืนยันเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ครับ
แล้วถามว่าผมผิดอะไรคือเขาทำตามหน้าที่โดยจิตอาสาโดยมันต้องมีใครมาจ้างอะ แล้วเขาทำตรงนั้นไป

เขาบอกว่าเขาไปทุบหลังคารถครับ ครับ แล้วเขาได้ทุบแต่ก็เจ้า
รถนะครับ เขาบอกว่าขอไปจอดข้างหน้านะ
ตอนนี้ผมกำลังไล่เคลียร์ไล่แกะรถออกทีละกันทีละกัน
นี่แหละฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ